ราวของสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่
อ้วนปอมขาวอวบ

เพราะว่าอร่อยได้โปรตีนและทำได้หลากหลายเมนู
โอ้ยอบขาวก็จะชอบ
แต่ไอ้ดุ๊กดุ๋ยดุ๊กดุ๋ยอย่างนี้น่ากลัว

นี่คือด้วงมะพร้าวค่ะอ้วนพีเลยน่ารักเชียว
และนี่คือผลผลิตจากฝีมือการเพาะเลี้ยงของชาวบ้าน
ที่บ้านวังไซตำบลวังตะเคราะห์อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
บรรดาลันหอย ใช่เขาเพาะเลี้ยงในกะละมัง
คุณเห็นไหมเป็นกระมังพลาสติกนะคะ
แล้วอากาศมันร้อนเหรอต้องใส่น้ำแข็งลงไปด้วย
คืออย่างนี้อากาศมันก็ร้อนด้วยแต่ว่า
ต้องบอกว่าเขาเลี้ยงในกระมังพลาสติกแล้วเขาจะให้อาหารเพียงแค่เดือนเดียว
เท่านี้คุณได้ด้วงมะพร้าวที่โตเต็มวัยแล้ว

แล้วด้วงมะพร้าวแบบนี้เป็นแหล่งโปรตีนที่มีราคาดี

สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาท โอ้ยสร้างรายได้ดี

้วงมะพร้าวเนี่ยนะคุณเอาไปปรุงเมนูได้หลากหลายอย่างนะ
นอกจากจะเอาไปคั่วไปทอดแล้วเนี่ย
ปรุงเป็นนี่เมนูแซ่บแบบนี้ก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นลาบด้วงมะพร้าว

หรืออยากจะทำเป็นอาชีพเสริม

หรือจะติดต่อสั่งซื้อตามเบอร์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลย
เจ้าของฟาร์มเขามีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศเลยจ้า

นใจอยากจะหารายได้เสริมหรือรายได้หลัก